แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

โอเคเนอะใช่ใช่ไหมรองพื้น

นี่ เป็นอะไรกันเนี่ย

ก็วันนี้ยังไงคะม่า วันนี้
วันนี้มีผู้ชายหล่อมาเยือนถึงสตูเรา

หล่อแบบหล่อแล้วหล่ออร่อยด้วยอะ พวกเรา หล่ออร่อยชอบใช่ไง
เพราะว่าพี่กาวจะได้อยู่เคียง
ข้างเชฟแต่เพียงผู้เดียว อะไรอะ อะไรอะอยู่มาเคียงข้างเชฟแต่เพียงผู้เดียวมโนหรือเปล่า ไม่เชฟคนนี้นะโอ้โหหน้าหล่อตี๋แล้วก็เป็นดีกรีแบบว่า

นี่เขาเพิ่งไปออกรายการอะไรมาด้วยนะแบบหล่ออะเราอยากเจอตัวจริง และคือที่เราเห็นเนี่ย perfect แล้ว แต่นางยังทำอาหารอร่อยด้วย อุ้ย นี่เมื่อกี้เห็นเขายืนอยู่หน้าสตูนะ

วิ่งวิ่งวิ่งออร่าจับทั่วร่างอะนึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้อย่ารอช้า
เชฟแบงค์เชฟตีสุดหล่อจบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิตธานี
และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหารให้กับร้านอาหารต่างๆ
เชฟกระทะหล่อวันนี้ เปิดหม้อขอต้อนรับเชฟหนุ่มตีฝีมือเยี่ยม
จากโรงเรียนสอนทำอาหารเลอกระดองเบอร์ดุสิต
ที่พกพาหน้าหล่อและฝีมือการทำอาหารที่จัดว่าเด็ด
อร่อยน่าชิมน่าจิ้นมาอีกด้วย
นอกจากเก่งเรื่อง อาหารแล้วความ สามารถทาง ด้านดนตรีก็ไม่น้อยหน้าและ ตัว ฉัน เองก็ มั่นใจ
วันนี้ขนมาฝากเหล่าแม่บ้านให้ได้ฟินกันทั่วหน้า
จะเพราะชวนฝันขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน
ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มี
เธอ นี่ มี คนร้องเพลงนี้ ได้ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้ว หักหลังอีกแล้ว นะ โอ๊ ยโอ๊ยหยุดอย่าทำอย่างนี้นะคะพี่กาวมันไม่ใช่ของพี่กาวคนเดียวนะ ต้องแบ่งกันบ้าง อะฮะฮะ แก้ม

เสียขวัญนะลูกนะ เอาอย่างนี้ขอ เสียงตบมือต้อนรับเชฟแบงค์อีกทีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ นี่ น่ารักเลยอะ

ชื่อแบงค์ครับผม ครับก็ ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังคิดเมนูอาหารให้ร้านต่างเป็นที่ปรึกษา

ทำไมถึงเป็นที่ปรึกษาได้อะ

เหรอ นี่ยี่สิบห้า ใช่ ฮะ สองรอบ
กำลังจะเข้ารอบสองเผื่อมันจะเป็นเนื้อคู่มาเจอกันในอีกยี่สิบห้าปีถัดไปไง

จริงสเปคไม่ค่อยมีครับแต่ถ้าเจอแล้วชอบก็
ใช่เลย ชอบผู้หญิงแนวไหนคะ เนี่ยแนว

เอ๊ะทำไมชี้แล้วมันเลยอะ

ไปกวาดหมด ข้ามไหมคะมันกวาดกวาดกวาด
และสำหรับสามสาวเชฟชอบใคร?

แล้ววันนี้เชฟจะมาทำเมนูอะไรดีคะ
เดี๋ยวข้าวโพดสร้างรักกับหอยเชลล์มันไปได้ยังไงอะ ไปได้กันตอนไหน มันได้กันได้ยังไงเหรอมันจะเป็น
ก็เหมือนไม่เข้ากันแต่เขาเข้ากันได้ดีครับ
คนที่แบบมีจินตนาการสูงนะ

คือชื่อเมนู อย่างกับมหากาพย์เดี๋ยวเดี๋ยว

แต่จะบอกว่าเมนูนี้เฉพาะรายการนี้เลยใช่ไหม

เพิ่งทำครั้งแรกเองครับก็คือทดลองทำเพื่อรายการนี้เลย

อย่างนี้ตอนนี้นะคะก็ได้รู้จักกับเชฟไปแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเรามาทำเมนูที่เชฟบอกอะไรนะ
ข้าวโพดย่างสร้างรักกับหอยเชลล์ เอาไป ต้องมียำด้วย

กับเมนูที่ชื่อว่ายำข้าวโพดย่างสร้างรักกับหอยเชลล์
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องแล้ว